มาต่อกันที่อัชราพรคงยศนะคะนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาวที่ไปเล่นในหลีกที่อินโดนีเซียนะคะ
ล่าสุดก็ลงฝึกซ้อมครั้งแรกกับต้นสังกัดแล้วค่ะ
อัชราพรคงยศนะคะก็ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก
ก็ถือเป็นผู้เล่นคนที่สี่ของไทยนะคะที่ไปเล่นในหลีกอินโดนีเซียค่ะ
ต่อจากพรพันธ์เกิดปราด พิมพิชยากกรำ แล้วก็จุธารัตน์มูตรีพิลาค่ะ
ส่วนด้านการซ้อมนะคะโค้ชก็ยังไม่ให้กระโดดเต็มที่
ก็บอกว่าให้ถนอมร่างกายเอาไว้นะคะเพราะกลัวว่าจะเจ็บซ้ำบริเวณข้อเท้า
ซึ่งได้รับบาดเจ็บในศึกชิงช้ำโลกเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
โดยทีมของอัชราพรค่ะก็มีโปรแกรมที่จะลงเล่นเกมแรก
ในศึกวอเล็กบอลอินโดนีเซียโปรลิก้าฤดูกาล สองพันสิบ
เจอกับ ซิโดอาโจ อาเนกาแก๊สอินดัสทรีในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ค่ะ
มาต่อกันที่การแข่งขันยูโดในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก เจียงไฮ้เกมนะคะ
พี่น้องลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นประกอบด้วยริซาโกะหรือว่ากฎชกรวรศรีหานะคะ
เหรียญทองแดงเอเชียนเกมสองพันสิบแปดวัยยี่สิบสี่ปี
แล้วก็ยูริโกวรศรีหะวัย ยี่สิบสอง ปี รวมถึงอาคาริวรศรีหะวัย ยี่สิบ ปี
คว้าเหรียญทองให้กรุงเทพมหานครได้ทั้งหมดนะคะ
โดยริซาโกทำได้ในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิง
ส่วนยูริโกคว้าเหรียญทองรุ่นห้าสิบสองกิโลกรัมหญิง
ปิดท้ายที่อาคาริทำได้ในรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิงค่ะ
ซึ่งริซาโกก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกที่สามพี่น้องมาแข่งขันในกีฬาแห่งชาติพร้อมๆกัน
และก็ยังคว้าเหรียญทองได้ทุกคนด้วย
หมายต่อไปนะคะก็คือการเก็บคะแนนสะสมคอลิไฟล์ไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นให้ได้ค่ะ
ไปต่อที่การแข่งขันวิ่งมาราธอนรายการใหญ่แห่งปีนะคะ บี ดี เอ็ม เอส กรุงเทพมาราธอน สองพันสิบแปด ครั้งที่
ก็ยังคงได้รับความสนใจจากนักวิ่งชาวไทยและต่างชาติกว่า สองหมื่นห้าพัน คนนะคะ

โดยออกสตาร์ทบริเวณสนามถนนสนามชัยติดกับพระบรมมหาราชวังนะคะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะเป็น เวนเวเซ่ชิลาฮุนดัมเต้นะคะ
ปอดเหล็กชาวเอธิโอเปียที่คว้าแชมป์ฟูลมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
ทำเวลา สอง ชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีค่ะ
ส่วนแชมป์ประเภทหญิงนะคะเป็นของจูเลียเอ็นจารี่จากเคนย่า
ทำเวลา สอง ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีด้วยกันค่ะ